ต้นสังกัดที่จะไปเป็นทหารเกณฑ์ของหลังก็คือมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด

รุ่นพี่พลทหารสังกัดนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นนักร้องนักแสดงคือคุณชินชินวุฒินั่นเอง
พอรู้ข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะมีการส่งกำลังใจให้กับหลังด้วย
คุณจำได้ไหมตอนที่คุณชินไปเกณฑ์ทหาร

คือพอรู้ว่าต้องเข้าไปฝึกแล้วคุณชินร้องไห้

คือเขาเป็นคนที่หารายได้หลักคนเดียวของครอบครัว
ดังนั้นพอรู้ว่าจะต้องเข้าไปฝึกก็เลยเป็นห่วงครอบครัว
คือตอนนั้นชินก็มีทั้งงานร้องเพลงงานแสดงเขาก็คิดไปหมดไง

เราต้องเป็นทหารเกณฑ์แล้วเนี่ย

แล้วที่บ้านใครจะดูแลรายด้งรายได้อะไรพวกนี้ไง

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังคุณชินส่งกำลังใจให้กับหลังกันนะคะ ให้กำลังใจน้องหลังก่อนนะครับ เพราะว่าพี่เองเข้าใจความรู้สึกนี้เลยว่า ว่า
ภาระที่เราต้องดูแล เรามีแม่เรามีน้องน้องหลังมียายมียายที่ที่น้องหลังจะต้องดูแล พี่อาจจะโชคดีกว่าน้องหลังนิดนึงเพราะว่า เอ่อคุณแม่พี่กับน้องสาว
พี่แบบก็ยังดูแลตัวเองได้แต่ท้ายสุดแล้วพี่ก็เป็นคนที่ต้องหาเงินเข้าบ้านเอง ให้กับครอบครัวพี่เข้าใจน้องหลังมากๆนะครับพี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ข้อแรกนะครับพี่เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางกองทัพเนี่ยก็ดูแลกำลังพล
อยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ

ให้กลับไปช่วย แบ่งเบาหรือช่วยดูแลที่บ้านอยู่แล้ว
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทางกองทัพในหลายหน่วยเนี่ย
ก็มีการสนับสนุนแล้วก็ช่วยกำลังพลตัวเอง
ที่ ครอบครัวอาจจะขาดการดูแลตรงนี้นะครับผม

สองปีที่ผ่านมาพี่จะบอกว่า

มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมันทำให้เรามีวินัยมากขึ้น

การที่เข้ามารับใช้รับราชการตรงนี้เนี่ย

แล้วมันจะเป็นหลานที่ดีขึ้น
ให้กับให้กับยายแน่นอน
และจะเป็นตัวอย่างของสังคมที่
ที่บอกเลยว่าเนี่ยแหละคือลูกผู้ชายตัวจริง